ที่จังหวัดบุรีรำเกิดเหตุอุกอาจนะคะผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบเก้าปีค่ะ
ง้อเมียไม่สำเร็จสุดท้ายตัดสินใจพกอาวุธปืน
ไปยิงเมียภายในเงินศพพ่อตาแล้วเมียได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนคนที่เข้ามาห้ามซึ่งเป็นตำรวจบ้านเป็นอาสาสมัครตำรวจเนี่ย
ถูกปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงที่เสียสะเสียชีวิตนะคะ
ความคืบหน้ากรณีที่นายทิพงศ์วิเศษอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ไปบุกยิงนางสาวจันบัวชื่นรำ
เป็นอดีตเมียที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอายุสามสิบสี่ปี
จุดเกิดเหตุเนี่ยภายในงานศพของพ่อตาที่บ้านพักในตำบลกระสังอำเภอสตึก
จังหวัดบุรีรำเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
กระสุนเจาะเข้าไปที่บริเวณไหล่ขวาของอดีตเมียจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันนะคะยิงนายทองแดงอ่อนทา
อายุหกสิบห้าปีอาสาสมัครตำรวจบ้านแล้วก็เป็นอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน
หรือว่าอพรที่คนนี้ คุณทองแดงเนี่ยเขามาดูแลความเรียบร้อยในงานศพ
พอเห็นทั้งสองคนทะเลาวิวาสกันก็เลยเข้าไปห้ามปราม
แต่นายทิพงศ์ใช้ปืนที่เตรียมมาด้วยจ่อยิงจ่อยิงนายทองแดงจนล้มลง
สุดท้ายชาวบ้านช่วยกันล้อมจับนายทิพงศ์เอาไว้ได้แล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
พันตำรวจโทยศวรรษมณีวงชัยกิจเป็นรองภูมิกับฝ่ายสอบสวนสพสตึก
บอกว่าได้มีการสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือนายทิพงศ์แล้ว
สารภาพบอกว่าสาเหตุที่ยิงภรรยาเนื่องจากว่ามีปากเสียงกันในงานศพของพ่อตา
หลังจากที่ทั้งคู่เลิกรากันสักประมาณสองปี
แต่นี่คือประเด็นเลิกก็คือเลิกไม่ขาดไง
ทั้งสองยังไปมาหาสู่กัน
นาย ทิพงศ์เนี่ยก็คืออดีตสามีเนี่ยนะคะก็ยังคงส่งเงินให้ใช้มีอยู่บ้าง
ส่วนที่ยิงนายทองแดงเนี่ย ก็เพราะว่าถูกนายทองแดงเนี่ยใช้มือตบหน้าก่อน

บันดาลโทษะประกอบกับก็ดื่มเหล้ามาหนักด้วย
คุมสติคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็เลยก่อเหตุยิงค่ะ ค่ะ

ก็คือถ้าเลิกเลิกกันแล้วแต่ก็ยัง
เขากลับมาเขาก็ยังมาหาผมอยู่
ก็ยังไปหากันอยู่ตลอด
แต่ว่าก็เลิกกันแล้วแต่คือ
ก็เลยบอกว่าถ้ามีใหม่ก็คือให้มันจบไปเลย

แล้วเอาเงินไปเลี้ยงคนอื่น
ผมเลยแม่ผมก็บอกว่าถ้ามีใหม่
ก็คือให้บอกผมตรงผมก็จะไม่มายุ่ง
แต่ไม่ใช่ว่าจะมาหลอกเอาเงินผมไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น
เพราะผมก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่แล้ว

ตบหน้าก่อนก่อนยิงเมียหรือ

นี่ค่ะนายทิพงศ์ก็ให้ปากคำกับตำรวจแบบนี้
สาเหตุที่ยังคงโกรธอดีตภรรยา

พอเลิกกันไม่ขาดปุ๊บฝั่งอดีตภรรยาเนี่ย
ก็ไปเอาเงินของตัวเองไปให้ผู้ชายคนอื่น

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอข้อเท็จจริงด้วยรอ
รอฟังฝั่งอดีตภรรยาด้วยนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด ห้า ข้อหาคือ

พยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ